งั้นหนิงนำต่อเลย เอาต่อเลยเหรออะลือแซด
ก็บอกปูปายาไม่ต่อสัญญาเจ็ดสีเตรียมเป็นนักแสดงอิสระแล้ว

ที่ไม่ต่อสัญญาเนี่ยเป็นเพราะว่าผู้บริหาร
ใช่แล้วก็ล่าสุดเนี่ย

ปูบอกว่าไม่ได้ไปกลับไปดีกับแฟน พี่เพิ่งอ่านไปเมื่อเช้าไม่เกี่ยว ปูว่าไง

ยังมีสัญญาอยู่เขายังมีสัญญาอยู่นี่เพราะเร็วๆนี้เขาน่าจะมีละครฟอร์มยักษ์ของช่องเจ็ดอีกหนึ่ง
ก็อาจจะภายหลังไหมภายหลังไงเยอะ ไม่น่านะ

พวกเรารอคนมาต่อก็ไม่มีใครยอมมาต่อกับเราเนอะ

หนูก็ไม่มีใครเหมือนกันพี่รุ่นพวก

ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปหรือเปล่า

แต่ว่าผู้จัดการเขาบอกว่าเขายังมีสัญญาเหลือกับทางเจ็ดสีอยู่

ไม่รู้ คือต้องใกล้หมดไม่งั้นไม่ออกข่าวอย่างนี้หรอก

ว่า ไอ้รูปนึงที่เป็นแบบอย่างเงี้ยครึ่งนึง ขอรูปหน่อยขอรูปหน่อย